เดินทางมาถึงคู่ไฮไลท์ของรายการในวันนี้แหละครับ
กับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ หกสิบสาม กิโลกรัมของเกรียงไกรแก้วสำริด
ผู้ท้าชิงนั้นคือเด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับกำแพงเพชรกับชัยภูมิครับ
ครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของทางด้านเกรียงไกรแก้วสำลิดครับจากกำแพงเพชร
เจอกับผู้ท้าชิงจากชัยภูมิครับเด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทอง
คู่ชิงแชมป์เลยครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์จากกำแพงเพชรครับเกรียงไกรแก้วสำริด
กับผู้ท้าชิงจากชัยภูมิก็เด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทอง
แลกกันมันเลยครับ ซ้ายกับขวาครับ โอ้โหนี่ครับเตะขวาคืนเข้ามาแล้วดูครับ
โดนหมัดซ้ายของทางเด็กดื้อแม่ต้องระวังนะครับ
หมัดของทางด้านเกียงไกรแกรอลงโทษอยู่นะครับ
นี่ครับกระโหนตัวเตะด้วยซ้ายเข้าบริเวณใต้ ร่องแขนครับของทางด้านเกรียงไกร
เอาละครับยกที่สองครับ การป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกครับ

เด็กดื้อนั้นพยายามที่จะใช้ วงในแล้วครับอาชีพที่ตัวเองถนัด
แต่ช่วงกลางยกนั้น เจอหมัดของเกรียงไกรเข้าไปต้องถอยร่นเหมือนกันครับเด็กดื้อ
นี่ครับจังหวะวางแข้งขวาของเกรียงไกรเด็กดื้อเบียดเข้ามาเจอตบด้วยฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้ายของเกรียงไกรเมื่อกี้นี่สร้างปัญหาให้กับเด็กดื้อเลยครับดูครับโอ้โห
แต่ช่วงปลายยกนี่งัดศอกซ้ายเข้ามาเป็นตัวช่วยได้ดีครับเด็กดื้อ
นี่ครับฟันด้วยศอกซ้าย พยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาแล้วเจอศอกซ้ายอีกแล้วครับนี่ครับอื้อหือเอา
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
คู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับ ของทางด้านเกรียงไกรแก้วสำริดครับ
แชมป์จากจังหวัดกำแพงเพชรในรุ่นพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม
กับผู้ท้าชิงอย่างเด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทองจากชัยภูมิครับ
ดูดึงได้ครับแล้วหวดคืนเลยครับ โอ้โหพยายามจะสาวแลกเข้ามาครับ
แล้วนี่ครับตะวัดอัดลำตัวครับ

อัดอย่างต่อเนื่องครับคู่นี้ถูกคู่จริงครับ

แล้วหลวมเข้ามาครับเด็กดื้อพยายามจะคว้าตีครับ

จากชัยภูมิสังกัดค่ายมวยสเดชพันธ์ครับ

วินาทีสำคัญรอท่านผู้ชมอยู่บนเวทีแล้วครับ
โอ้โหในรุ่นพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมครับ

เอาละครับเดี๋ยวไปบนเวทีที่คุณแซมครับ
To the judges' scorecard for the winner, Blue Corner เด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทอง.

ขอเรียนเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุข

ง